คุณผู้ชมเมื่อวานมีเหตุเศร้าเกิดขึ้นนะคะ
กับชุดลาดตระเวนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สองนายค่ะ

แล้วไปเจอเข้ากับกระทิงป่า

แล้วครอบครัวเขาภรรยาตั้งท้องอยู่หกเดือนนะคะ

บอกลาสามีข้างเตียงห้องฉุกเฉินเลยนะคะ
นี่เป็นช่วงที่เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ที่บาดเจ็บจากถูกกระทิงป่าไล่ควิดเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ลงจอดที่ลานเฮลิคอปเตอร์ค่ายจักรพงศ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คนเจ็บคือนายนกรศรีเรืองอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เป็นพนักงานพิทักษ์ป่าหัวหน้าชุดปฏิบัติการลาดตระเวนที่สาม

พอมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวขึ้นรถโรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์
ส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศทันที
เข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเนี่ย
เพื่อนร่วมงานและภรรยาก็เฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพื่อนเนี่ยคือต้องคอยอยู่ข้างภรรยาเลยเพราะว่า
เธอก็ช็อกหนักเหมือนกันแล้วกำลังตั้งท้องอยู่ด้วย

ถูกควิดเข้าที่ต้นขาขวามีบาดแผลชะกันนะคะ
ซึ่งต้นขาขวาเนี่ยมันมีเส้นเลือดใหญ่อยู่

ห้องฉุกเฉินปฐมพยาบาลรักษาเบื้องต้น
ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายนกรอยู่นาน
แต่สุดท้ายปั๊มไม่ขึ้นนะคะเขาเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยต้องออกมาแจ้งให้ญาติแล้วก็ภรรยานายนกร
รู้ข่าวเศร้านี้เพื่อให้เข้าไปบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ
นาทีที่ออกมาแจ้งข่าวภรรยาคือร้องไห้แทบขาดใจ
สุดท้ายเพื่อนนะคะเนี่ยต้องฮิ้วปีกเลยนะคะ
พยุงภรรยาของนายนกรเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
เพื่อให้ไปบอกลาสามีเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะ
นายสำรวยหนีบหลีนะคะพนักงานจ้างเหมาประจำชุดอีกคนนึง
อาการคือเจ็บหน้าอกด้านซ้ายปวดหลังแล้วก็เจ็บชายโครงซ้ายค่ะ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลปากช่องนานาที่จังหวัดนครราชศรีมา
ปรากฏว่าซี่โครงหักสองซี่นะคะฝั่งซ้ายซี่ที่แปดกับซี่ที่เก้าค่ะ
ด้านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งบอกว่า
ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนที่สามเนี่ยออกลาดตระเวนเขตอุทยานแห่งชาติเขา
นายนกรเป็นหัวหน้าชุดชุดลาดตระเวนรวมมีทั้งหมดหกคน
ออกตรวจมาถึงทุ่งเขาสมอปูนที่เขตตำบลเนินหอมที่ปราจีนบุรี
อยู่ไปเจอเข้ากับกระทิงตัวผู้ค่ะตัวเบอร์เรอเลยหลบอยู่หลังก้อนหิน
แล้วพุ่งเข้าชนนายสำรวยที่ซี่โครงหักจนล้มลง
แล้วก็พุ่งเข้าควิดนายนกรกระเด็นตกร่องน้ำไป
ก่อนที่จะพุ่งเข้าทำร้ายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ต้องยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อไล่ให้กระทิงหนีไปนะคะ ครับ

วันนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

นายนะคะก็พร้อมใจกันมารับศพนายนกรศรีเรืองค่ะ
ที่เสียชีวิตเนี่ยออกจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เพื่อนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดกุฎคล้าบัววันนานาราม
ที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่อง
โดยทันทีที่ศพของนายนกร เคลื่อนมาถึงวัดกุฎคล้าบัววรรณาราม

มีทงชาติไทยคลุมร่างมาด้วยนะคะ
ครอบครัวก็ร้องไห้เสียใจกันนะคะ
โดยเฉพาะแม่นายนกรนะคะ
ร้องแทบขาดใจเหมือนกันทำใจไม่ได้เลยค่ะ
แม่บอกว่าถ้าเป็นไปได้แม่อยากขอตายแทนลูกได้ไหม
ให้ลูกฟื้นมาลูกอายุเพิ่งจะสามสิบแปดไม่น่าด่วนจากไป
โดยยังไม่ได้เห็นหน้าหลานที่กำลังจะคลอดเลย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

ที่ให้ระมัดระวังมากขึ้นและมีเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยลาดตระเวนมากขึ้น
เช่นการใช้โดรนหลีกเลี่ยงความเสี่ยงให้กับผู้ที่ปฏิบัติงานนะคะ
เพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้
คือก็เสียนับว่าเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ

คือผมเคยคุยกับทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย

เขาดูแลป่าไม้ให้เราดูแลสัตว์ป่าให้เรา
เงินเดือนเนี่ยพูดตรงว่าเงินเดือนน้อยมาก
เงินเดือนน้อยมากแล้วก็การทำงานเนี่ยคือ
เข้าป่า เพราะว่าต้องดูแลป่าดูแลสัตว์ป่า
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าป่าลาดตะเวนในป่า
ดูว่ามีใครมาลักลอบตัดไม้ทำลายป่าไม้สัตว์ป่าเป็นยังไง